คุณผู้ชมค่ะไปต่ออีกหนึ่งความหวานแล้วกันเมื่อเปิดแล้วไม่มีกั๊กจริงๆสำหรับคุณหน่องธนา แล้วก็แฟนของเขาคนนี้อันนี้เรียกแฟนได้แล้วนะเออ
เปิดตัวไปแล้วค่ะสำหรับคู่หน่องธนาแล้วก็สาวแพรวานั่นเองนะคะ
คู่นี้น่ะเขาเพิ่งออกงานอีเวนต์คู่กันเป็นครั้งแรกแต่เสียดายค่ะที่ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์คู่นะ
ไม่รู้ว่ายังแบบเขินกันอยู่หรือเปล่าค่ะที่ต้องแบบสัมภาษณ์คู่สื่อด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
งานนี้ฝ่ายสาวแพรวาค่ะก็ได้พูดถึงความรักครั้งนี้นะว่าค่อนข้างไปได้สวยทีเดียวหลังจากที่ได้พูดคุยกันมากขึ้น
แถมอีกฝ่ายนะยังได้เจอครอบครัวแล้วด้วยค่ะแต่เจ้าตัวก็ขอให้เป็นเรื่องของธรรมชาติไม่คาดหวังอะไรก็แล้วกัน
ฝากหนุ่มหน่องค่ะจะว่ายังไงเมื่อถูกมองว่าเปิดตัวรักครั้งนี้บอกเลยว่าไม่มีกั๊กนะคะเปิดตัวมากกว่าครั้งก่อน
ก่อนค่ะ เราสาม
สามแยกกันไปก่อนเดี๋ยวรอวันหนึ่งที่แบบ
พวกหนูเจอกันบ่อยเฉยค่ะแบบเวลาว่างตรงกันตอนแรกหนูก็ถามเขา
เหมือนกันว่าแบบคุณคุณ
คุณธนาคุณโปรโมชั่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่แต่ว่าไม่โปรโมชั่นค่ะ
สิ่งที่เขาทำให้ทุกวันนี้ก็คือเป็น
มันจะเป็นสิ่งที่เขาคิดแล้วว่าเขาจะทำตลอด
ไม่ได้ลำบากใจที่จะทำเลยสักนิดเดียว
คือเขาคิดว่าเขาให้เท่านี้ได้แล้วเขาจะให้ตลอดค่ะ
ได้เจอค่ะเพราะว่าพี่หน่องก็ไปรับไปส่งบ่อย

เพราะว่าพี่หน่องไปรับมาส่งตลอดไม่ต้องขับรถเองแล้ว
ผมว่าก็ปกตินะปกติ
หรือเปล่าไม่รู้ผมก็แค่เหมือนกับใช้ชีวิตปกติแหละ
ก็ถ้าเกิดว่างครับผมถ้าเกิดว่างก็จะมีเจอเจอกันเป็นปกติครับ
ไปกินข้าวไป เรียกว่าดูหนังบ้าง

ไม่ได้มีแบบเฮ้ย ครั้งนี้มันดูสบายใจดีจังเลย

มันก็แค่ว่าไปตามธรรมชาติ

เออนะดูจากลีลาการสัมภาษณ์แล้วนะคะ
คงจะเขินสื่อแหละแต่ว่าถ้าในโซเชียลส่วนตัวเนี่ย
เขาโชว์หวานกันเต็มที่เลยนะคะคุณผู้ชม
คุณหน่องเขาก็โพสต์อยู่ตลอดนะโชว์หวานออกสื่อตลอดนะจ๊ะ